ก็สืบต่อไปว่าเขาไปเอาปืนมาจากไหน

เป็นที่เรียบร้อยโดยคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เช้าวันนี้ครับพนักงานสอบสวนสนยานาวา
คุมตัวนายสุวรรณหงษ์พรามคณาจารย์
นายอัครวิทย์ใจทองก็เป็นสองพ่อลูกกัน

ที่ไปขายปืนแบงค์กันแล้วก็กระสุน
ให้กับเยาวชนอายุสิบสี่ปี
แล้วก็ไปก่อเหตุที่สยามภารกร
โดยมีการขอตัวนะนำตัวไปขออำนาจสารอาญากรุงเทพ
ใต้ฝากขังผลัดแรกคัดค้านการประกันตัวด้วยครับ
โดนในข้อหารร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และก็หามร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
สำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีบรรยายงานว่านายสุวรรณหงษ์แล้วก็นายอัครวิศ

แต่ตำรวจเขามีพยานหลักฐานไง

ส่วนนายปิยบุตรให้การรับสารภาพนะครับ
ทั้งสามคนยังอยู่ในชุดเดิมครับที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่วันแรกที่โดนจับมา
ตอนนี้อิดโรยเลยตอนนักข่าวไปเจอไปเห็นก็ก้มหน้าก้มตาไม่ได้พูดอะไรนะครับ
ก็พยายามถามนายปิยบุตรเนื่องจากว่าเป็นคนเดียวที่สารภาพ
และเป็นตัวกลางสำคัญในการจัดหาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปส่งขายต่อให้กับผู้ก่อเหตุ
จังหวะนี้ปิยบุตรจะตอบไหมไปฟังครับ
น้องน้องเทียบผมเลยพี่ ครับครับครับครับเออนี่กันหน่อย เดี๋ยวบทเดี๋ยวบทมีพูดอะไรไหม ที่มี
อะไรอยากจะพูดหน่อยไหมครับ ปิยบุตร ปิยบุตร วันนั้นเราใครเป็นคนเอาปืนไปส่งให้น้องอะ เราเป็นเอเย่นขายปืนในออนไลน์เปล่า ปิยบุตร น้องได้สั่งซื้อกับพี่จริงไหมพี่ เก่งได้นะ ปิยบุตรได้ส่วนแบ่ง
นักข่าวก็พยายามถามเขาก็ไม่ได้บอกอะไร
ค่ะ แล้วก็เค้นถามไปถึงเรื่องของ

แล้วก็มีรายงานนะครับว่าตำรวจขยายผลออกหมายจับเพิ่มเติมกับคนที่เกี่ยวข้องในเครือข่าย
เรื่องของปืนก็เชื่อมโยงกับคดีนี้อีกสามคนด้วยกัน
มี ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็อายุสิบเก้า

สามคนนี้จะโดนข้อหามร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันจำหน่ายปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวจับกลุ่มมาดำเนินคดี
ซึ่งถ้านับรวมตอนนี้นอกเหนือจากเด็กอายุสิบสี่
ก็จะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมเป็นหกคน
สามคนฝากขังไปแล้วอีกสามคนกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะขายปืนแบงค์กันให้กับเด็กด้วย